ตอนนี้ค่ะทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
เขาก็มีการประชุมเร่งรัดเพื่อติดตามคดีที่ตำรวจภูทร
ห้วยยอดจังหวัดตรังยิงรถผู้ต้องสงสัยผิดคันนะคะ
แล้วก็เป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บก็สั่งลงโทษทางวินัยตำรวจสามนายค่ะ
ทางด้านของผู้บาดเจ็บเองนะคะก็เปิดใจบอกว่าตำรวจทำงานสะเพรา
แต่ว่าจะไม่ขอเอาความเพราะว่าตำรวจให้การดูแลดีถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ไปนะคะ

ในรถมีภรรยาถูกยิงที่ต้นขาซ้ายบาดเจ็บวิ่งออกจากรถไปหลบข้างทาง
จากนั้นน้องสาวคนขับซึ่งนั่งอยู่เบาะหลังฝั่งผู้โดยสาร
เห็นพี่สะพ้ายถูกยิงจึงขยับมานั่งฝั่งพี่ชาย
ก่อนจะเปิดประตูรถหมอบลงกลางถนนจากนั้นมีตำรวจเข้ามาปิดล้อม
ส่วนตัวนายสุธิราชถูกตำรวจจับเอามือไพร่หลังและใส่กุญแจมือ
แม้จะบอกว่าเขาไม่ใช่คนร้ายตำรวจก็ยังมานั่งกดหลังแล้วใส่กุญแจมือ
โดยไม่ฟังคำอธิบายใดๆ นอกจากนี้มีตำรวจบางนายถือปืนยาวยืนคุมอยู่
ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการยิงผิดตัวตำรวจสภ.ไทรขาวจังหวัดกระบี่
ประสานตำรวจชุดสืบสวนสพห้วยยอดจังหวัดตรัง
ตั้งจุดสกัดรถเก๋งนิสสันสีขาวป้ายทะเบียนเพชรบุรี
แต่พอรถของผู้เสียหายขับมาแต่เป็นคนละรุ่นป้ายทะเบียนไม่เหมือนกันแต่กลับถูกยิง
พลตำรวจตรีกฤษฎาแก้วจันดีรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
ยืนยันว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับแจ้ง
ครอบครัวผู้เสียหายอย่างเต็มที่
เมืองต้นได้รับรายงานชัดเจนว่ามีตำรวจสองนายเป็นคนยิงสกัด
และอีกหนึ่งนายเป็นคนหยุดรถโดยจะมีการลงโทษทางวินัยต่อไป
คนเจ็บตอนนี้อาการดีขึ้นยอมรับว่าตกใจมาก
ตอนแรกโมโห ยิ่งเห็นสามีถูกล็อกใส่กุญแจมือหมอบกลางถนนยิ่งรับไม่ได้
หลังเกิดเหตุตำรวจทั้งสามนายไปขอโทษและผู้บังคับบัญชายินดีเยียวยา
ก็รู้สึกว่าไม่เจ็บตัวฟรี
เพราะว่าเขาแจ้งไปว่ารถนิสสันเหมือนกัน
ใช่ป้ายทะเบียนก็แค่เขาบอกมาแค่ว่าป้ายทะเบียนเพชรบุรีไม่ได้บอกว่าเลขอะไร

ส่วนปฏิบัติการไล่ล่านายเรืองศักดิ์เรือนแก้วอายุ ยี่สิบสาม ปีคนร้ายตัวจริง
ตำรวจกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคแปด
พร้อมด้วยชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ให้ทางครอบครัวติดต่อไปเกลี้ยกล่อมตั้งแต่เมื่อคืน
แต่ปรากฏว่าพ่อและแม่ไม่สามารถติดต่อลูกชายได้
ตัวพ่อผู้ต้องหาถึงกับน้ำตาไหลเพราะหนักใจ
พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ถือว่านี่เป็นความผิดและความบกพร่องของตำรวจอย่างชัดเจน
จะต้องมีข้อมูลของคนร้ายที่ชัดเจนว่าขับรถยี่ห้ออะไร
สีอะไร ทะเบียนอะไร รวมถึงในรถมีตัวประกันกี่คน
ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ต้องมีความชัดเจน
จากนั้นตำรวจที่จะเข้าสกัดต้องมีการวางแผนในการสกัดว่าจะต้องใช้วิธีไหน
แต่การที่ตำรวจใช้วิธีกระหน่ำยิงแบบนี้ถือว่าผิด
เพราะคนร้ายที่สามารถยิงแบบนี้ได้คือคนร้ายต้องยิงใส่ตำรวจก่อน
หรือคนร้ายยิงตัวประกันในรถ
กรณีที่ตำรวจยิงผิดคันหรือยิงผิดคนก็เคยเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมาจากการได้รับข้อมูลที่ผิดพลาด
และทุกครั้งตำรวจจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน